ของญี่ปุ่นมือสองเนี่ยครับเสน่ห์อย่างแรกคือมันจะมีมาแค่ชิ้นเดียวซึ่งบางทีเรามาเนี่ยเราอาจจะไม่เคยไม่ได้ของชิ้นนั้นแต่เรามาครั้งที่สองเราอาจจะได้แล้วเรามาหาใหม่อีกรอบก็ไม่สามารถที่จะเจอมันแล้วฮะ นั่นนี่คือเสน่ห์ของญี่ปุ่นมือสอง คือตอนนี้ค่านิยมถ้าเป็นอดีตเขาก็จะไม่นิยมซื้อของมือสองเข้ามา

เนื่องจากของที่เข้ามามีคุณภาพ สอง

เพราะดูจากลูกค้าที่เข้ามาซื้อก็มีทั้งอายุมาก
ทั้งเด็กก็ไม่ได้คิดมากอะไรตรงนี้แล้ว

ดูจากตอนเปิดตู้ได้ครับ
นิชการเจริญสุขค่ะ เป็นคนดูแลโตเกียวพลาซ่าสมุทรสาคร by ตาต้าคุงค่ะ
เปิดที่นี่มา ห้าเดือนกว่าลงไปแล้วประมาณ สามสิบหก ตู้ค่ะ
เราจะไม่ขายออนไลน์ และไม่รับจองสินค้า
เพราะเราอยากให้ลูกค้าที่มาหน้าร้านได้สินค้าทุกคนค่ะ
ค่านิยมก็คือมีอยู่เรื่อยๆนะคะ
เพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องใช้
เพราะว่าเซรามิกถ้วยจานทุกบ้านก็ต้องใช้

ลูกเล็กเด็กแดงอยากได้ของเล่นมาซื้อของเล่นมือสอง
คือพลาสติกของญี่ปุ่นอะแตกต่างกับไทยเลยนะคะ
ถ้าคุณเล่นอะเขาจะรู้เลยว่าพลาสติกต่างกันเยอะเลย
สำหรับบางคนนะคะ ชอบสะสมเซรามิก
ก็จะมีเป็นแบบถ้วยจานที่ว่าคละคละหมุนเวียนกันไป
ทำให้แบบน่าค้นหาคือสะสมไปเรื่อยๆค่ะ
คิดว่ามันเป็นอะไรที่น่าจะอยู่อยู่คู่คนไทยได้นาน
สำหรับคำว่าของมือสองเป็นของคนตายของคนที่ใช้แล้วไม่กล้านอนไม่กล้าใช้อันนี้ได้ยินบ่อยค่ะ ซึ่งมองว่านะคะคนที่ซื้อเขาจะไม่พูดค่ะคนที่พูดเขาก็จะไม่ซื้อ ใช่ซึ่งส่วนตัวน้ำเองนะคะของทุกอย่างในบ้านใช้ของญี่ปุ่นหมดเลย ทุกอย่างเลยค่ะแม้กระทั่งที่นอนอาจจะเป็นเพราะว่ามันไกลมั้งเขาตาม

หรือว่าอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่อง
แต่สำหรับความเชื่อของลูกค้าบางคนนะคะ
เหมือนเจอรูปปั้นแล้วขอรูปปั้นว่า
ขอให้ถูกหวยแล้วจะรับไปอยู่ด้วย
อีกวันนึงก็มารับมารับท่านไปอยู่ด้วยจริงๆค่ะ
คือเราไม่สามารถที่จะไปบังคับให้เขาคิดแบบเราได้
น้ำมองว่าเอาที่ความสบายใจของลูกค้าดีกว่า
เพราะว่าคนเราถ้าซื้อไปแล้วสบายใจอะไรก็ดีค่ะ

สองก็คือนักสะสมก็คือมาซื้อเองที่ร้าน
ถ้าจะเป็นของเล่นเขาก็จะเจาะจงไปหมวดของเล่น
หมวดเครื่องใช้เครื่องครัวอะไรเงี้ย
เขาก็จะมาแย่งกันซื้อครับ
อันดับสามก็มาเดิน ทั่วไปครับ
มาเดินดูเผื่อเจอไหนชอบก็ซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ
บางคนซื้อไปอาจจะใช้งานไม่ได้ก็มี
ใช้งานได้ก็มีมันอยู่ที่จังหวะและโอกาสด้วย

แต่บางคนมาครั้งแรกเลย
อุ้ยไปหยิบปุ๊บในโต๊ะเนี่ยฮะที่เราเห็นเนี่ย
กลายเป็นของที่ มีคุณค่ามีราคาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันแล้วแต่จังหวะและโอกาสนะฮะ
แล้วก็อยู่ที่คนเล่นหรือไม่เล่นด้วย
บางคนน่ะไม่ชอบพวกงานแคมปิ้งเขาก็ไม่ได้สนใจ
แต่บางคนเจาะจงยาวงานแคมปิ้งเขาก็ได้ของที่เขาชอบ

บางทีเราได้มาจากตู้ญี่ปุ่นแล้วมันเป็นของศิลปินที่ชื่อดังอะไรเงี้ยแล้วหลุดมา
คุณสามารถซื้อไปแล้ว มีคนเล่น ราคามันก็จะเพิ่มทวีคูณขึ้นนะครับ
ก็เคยมีนะคะ ก็คือเหมือนพนักงานติดราคาผิด
ซึ่งพนักงานไม่รู้จักยี่ห้อใช่
เราก็ต้องทำใจให้ลูกค้าไป
สำหรับลูกค้าที่อยู่ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น
ซื้อของใช้จริงๆ ของใช้ของเก็บของสะสม ซึ่งจะมาตั้งแต่ร้านเปิดยันร้านปิด
สำหรับการตั้งราคาของนะคะ พิจารณาจากหนึ่งก็คือสภาพของสินค้าอ่า
สินค้าที่มีสภาพใหม่กับสินค้าที่ผ่านการใช้แล้ว ราคาก็จะต่างกันค่ะ
พิจารณาจาก ยี่ห้อของสินค้าค่ะ
และก็สามก็คือพิจารณาจาก การที่เราขายมาตลอด ระยะเวลา เก้า ปีค่ะ
ก็คือสินค้าไหนที่เราเห็นว่าเราตั้งราคานี้ลูกค้าไม่ซื้อ
เราก็ปรับราคาลงและเราขายราคาที่เราขายออก

ซึ่งเราจะไม่สามารถนำมาขายได้จริงๆ
อันนั้นก็คือจะต้องแยกแล้วก็เก็บไว้อะค่ะ
สินค้าทางร้านนะคะ ก็จะแบ่งประเภทแบ่งหมวดหมู่ชัดเจน
ทางด้านขวานะคะก็จะเป็นโซนเสื้อผ้า
เสื้อผ้านะคะ เริ่มต้นตัวละ ยี่สิบ บาททุกตัว
โซนนี้จะเป็นโซนผ้าก็จะมีทั้งผ้าห่มและก็ผ้าเป็นกล่อง
อันนี้จะเป็นผ้าใหม่ยังไม่ผ่านการใช้งาน
โซนถัดมาก็จะเป็นในส่วนของโซนแคม
ปิ้งเราก็จะมีตั้งแต่เตายี่ห้อโคแมนนะคะ

ซึ่งเรามีกระเป๋าให้ลูกค้าเลือกเยอะมากค่ะ
สำหรับกระเป๋าลงมาจากตู้คอนเทนเนอร์นะคะ
ก็จะมีพนักงานคอยคัดแยกกระเป๋า
ในหนึ่งล็อตของแบรนด์เนมก็จะมีมาไม่เยอะ

และโซนนี้ก็เป็นโซนเครื่องมือช่างมีให้เลือกเยอะมากค่ะ และนี่ก็เป็นโซนจั
กรยานมือสองนำเข้าจากญี่ปุ่น วิธีตีราคาก็คือ หนึ่ง ดูจากสภาพใหม่เก่า และก็ยี่ห้อค่ะ
และกีตาร์ก็เป็นอีกหนึ่งสินค้าที่ลูกค้าส่วนใหญ่นิยมกันค่ะ
กีตาร์ไฟฟ้าจะขายดีกว่ากีตาร์โปร่ง
โซนนี้ก็จะเป็นของใช้ภายในบ้านสไตล์ญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะ
นอกจากจะมีสินค้าชิ้นเล็กๆแล้วทางร้านยังมีสินค้าใหญ่ๆค่ะ
อย่างเช่นเฟอร์นิเจอร์ทำไมถึงต้องเป็นเฟอร์นิเจอร์ญี่ปุ่น
บอกได้เลยค่ะเฟอร์นิเจอร์ญี่ปุ่นแข็งแรงค่ะ
ส่วนใหญ่ตู้ญี่ปุ่นก็จะมีขนาดไม่ใหญ่มาก
เนื่องจากพื้นที่บ้านของคนญี่ปุ่นนะจะไม่ใหญ่มาก
สำหรับบ้านหลังไหนที่มีพื้นที่ใหญ่
เราก็จะได้เฟอร์นิเจอร์ใหญ่ๆมาเลยค่ะ
เสน่ห์ของสินค้ามือสองนำเข้าจากญี่ปุ่น
ส่วนใหญ่สินค้าจะมีเพียงชิ้นเดียว
เปรียบเสมือนกับการมาตามล่าหาสมบัติค่ะ
ต่อให้คุณมีเงินนะคะ ก็หาซื้อไม่ได้นะคะ

โตเกียวพลาซ่าสมุทรสาคร by ตาตาคุงค่ะ